ทีนี้เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ด้านหลังส่งมอบแล้ว ครับ ส่งมอบแล้วฮะ
ลัมโบกินี่ส่งมอบที่ว่าไม่ใช่ส่งมอบให้เอาไปใช้นะ
แต่ส่งมอบคืนกลับมาให้ตำรวจ ใช่ค่ะ ให้ตำรวจตรวจสอบ
ทำไมสองคันไม่เหมือนกันแต่จริงคือคันเดียวกัน
นี่ไงกำลังจะถามว่าสองคันนี้คือคันเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเนี่ย
คันที่เราเคยเห็นเนี่ยเป็นสีเหลือง ถูกต้องแต่ คันหลังคุณอะ
แต่คันที่จะให้ดูต่อไปนี้จังหวะที่เปิดผ้ามาเป็นสีนี้ค่ะ
จริงน่าจะใส่เสียงเพลงซะหน่อยนะ
แทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนเนี่ยเหรอ
เปิดออกมาแล้วคุณ ใช่ค่ะเปิดผ้าคลุมสีดำมาแบบนี้
ที่บอกว่ามีอยู่คันเดียวในไทยคันที่เจ็ดของโลกหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชม
คันนี้เท่าไหร่นะสี่สิบหรือว่าร้อยล้านรวมชุดตกแต่งอันนี้ก็ยังไม่รู้

หลายสิบล้านเราเรียกอย่างนี้ไหม หลายสิบล้านคันเดียวในไทยคัน ใช่
ที่เจ็ดของโลก ถูกต้องเมื่อเช้าค่ะสิบโมงเลย
ทนายความของคุณเบนส์เดมอนเนี่ยทนายความคือนายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัย
ก็เอารถลัมโบกินี่คันนี้ไปส่งมอบให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทาง เทคโนโลยี หรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับ คนตาหน้า ว่าเป็นคน

ใช่ค่ะก็ทนายบอกนะคะบอกว่าได้รับการประสานจากเบนส์
บอกว่าให้คุณทนายเอารถคันนี้มาส่งมอบเพราะอะไร
รถคันนี้เป็นรถต้องสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับเงินที่ได้มาจาก
การทำความผิดเรื่องของแบบมาเก้าแปดแปดแปดไหมเป็นเงินผิดกฎหมายไหม

อีกอย่างหนึ่งนะคุณที่อยากรู้ชื่อจดทะเบียนถูกไหม
คุณเบ้นเป็นเจ้าของไหมเป็นเจ้าของรถคันนี้โดยจดทะเบียนชื่อตัวเองไหม

เป็นชื่อของน้องคือคุณบิ๊กคือน้องคนที่๓

ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าจริงจดทะเบียนเป็นชื่อของคุณบิ๊ก
ตั้งแต่ขายวันแรกเลยนะแล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนมือผู้ถือครอง
แต่เบนท์อาจจะขับไปเพื่ออะไรนะไปแข่งอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันก็เลยเห็นคุณเบ้นเดมอนเคยขับรถคันนี้
ใช่แต่เดี๋ยวต้องดูไงทนายบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูว่าเกี่ยวกับธุรกิจพนันไหม
อันนี้ยังตอบไม่ได้แล้วคุยกับทนายทนายบอกว่า
ถามเรื่องมอบตัวแล้วค่ะต้องถามกับทนายทนายบอกเมื่อคืนคุยกับคุณเบ้นแล้วนะ
เดี๋ยวคุณเบ้นบอกว่าจะมามอบตัวเนี่ยวันที่สิบหกกุมภาแน่นอน
เจตนานี้ชัดเจนจะไม่มีการหลบหนีไปประเทศอื่น

ใช่ค่ะเราก็ต้องถามทนายอีกแหละเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่คุณดิว
ออกมาโพสต์ออกมาอัดคลิปต่างเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
ทนายบอกแบบนี้คุณเบ้นยังยืนยันว่าไม่ขอตอบโต้นะ
แต่ไอ้ข่าวที่นำเสนอออกมาเนี่ยมันอาจจะเกินความจริงไปค่ะ
ในในเล่มรู้สึกเป็นชื่อน้องสาว
ชื่อน้องชาย ชื่อคุณคุณคุณบอสอะฮะ อ่า ชื่อน้องชาย น่าจะเป็นชื่อคุณบอส
แต่ทำไมทำไมถึงได้เป็นรถของคุณเบ้นแล้วคุณเบ้นทำไมมอบให้คุณบอย
มันครอบครัวพี่ในครอบครัวกัน ครอบครัวนี่แสดงว่าทำธุรกิจร่วมกัน
คือพี่จะไปมัดอย่างนั้นสิผมไม่รู้รายละเอียด ไม่ใช่ผมกำลังถามว่าเออรถคุณเบนซ์ คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้ว่าผมเองนะครับเรื่องเรื่องรถคันนี้เรื่องรายละเอียดผมไม่ทราบเลยเราแจ้งกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าจะประสานให้เอารถเข้ามานะครับส่วนรถคันนี้
อยู่ที่ไหนยังไงก่อนหน้านี้หรือว่าใครใช้เนี่ยผมเพิ่งมาเป็นทนายในคดีผมไม่ทราบ รถคันนี้มีการแปลงสภาพจากเดิมไหมที่ปรากฏในในภาพถ่าย ไม่มีไม่มีแค่มีการแรปแล้วก็ดึงดึง

เดี๋ยวต้องรอไง สิบหกกุมภาที่บอกว่าจะมามอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะคะ เมื่อกี้ฟังฝั่งทนายไปแล้วใช่ไหม อยากให้ฟังทางฝั่งตำรวจบ้างค่ะครับครับ อือฮึ
เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาเนี่ยท่านบอกนะ ว่าตรวจสอบลัมโบกินี่คันนี้ละ
มันยังเหลือร่องรอยคุณผู้ชมเป็นรอยของสติ๊กเกอร์สีเทา
ที่เหมือนกับลอกออกแล้วก็ลอกไม่หมด
เพราะก่อนหน้านั้นอย่างที่ตำรวจเปิดเผยว่ารถที่มีสีเหลืองเป็นสติ๊กเกอร์รถแข่ง
อาจจะถูกแปลงสภาพเป็นการแรปสีเทาไปแล้ว

แต่สุดท้ายตอนมาส่งมอบทำไมเป็นสีเหมือนแดงดำส้มดำ
เออซึ่งเขาบอกว่าสีที่แบบแดงอมส้มกับสีดำ
อันนี้คือสีจริงของรถตั้งแต่แรกถูกไหม
แต่นี่มันมีสีเทาที่เหมือนถูกแรปไว้ก่อนหน้านั้นเหมือนกันนะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้ดิฉันเห็นลายเซ็นแว๊บใช่ไหม
อยากให้คุณผู้ชมดูเต็มอีกทีนึงตรงคอนโซลหน้ารถฝั่งซ้ายมือเนี่ย
ลายเซ็นที่ว่าเนี่ยนะคะคือเป็นลายเซ็นจากผู้ผลิต

แล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมเหมือนกับเซ็นเพื่อมอบให้
แล้วก็บอกว่าคันนี้เป็นรถคันเดียวในไทย
ก็นั่นสิฮะอย่างที่บอกหนึ่งเดียวในไทยพันธุ์ที่เจ็ดของโลก
ก็บอกด้วยค่ะบอกว่าบิ๊กกิติพงศ์น้องคนที่สามเนี่ยมอบอำนาจให้ทนายนะ
การเงินของเบนท์ว่าเอ๊ะมีความสัมพันธ์กับรถคันนี้ไหม
เงินที่เอามาซื้อมาจากการทำความผิดหรือเปล่า
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อเบนส์เดมอนกลับมาที่เมืองไทยแล้วต้องชี้แจงด้วยนะ
ว่าทำไมรถที่เบนซ์เราอาจจะเห็นเบนซ์ขับอยู่เบนซ์ใช้ทำไมถึงเป็นชื่อของน้องชาย
ส่วนเรื่องการจะไป ขอข้อมูลจากคุณดิวที่บอกว่าจะต้องเดินทางไปไต้หวันใช่ไหม
อันนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงานแล้วก็ประสานกับทางคุณดิวอริสรานะคะ
ว่าพร้อมไหมหรือว่าไว้ใจไหมให้นายตำรวจท่านไหนเดินทางไปหาเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพราะว่าตัวคุณดิวเองก็อยู่ในฐานะผู้ให้ถ้อยคำ
เดี๋ยวน่าจะรอพร้อมกันเลยค่ะความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นก็คือสิบหกกุมภา
ก็เป็นวันเดียวกันกับที่คุณเบ้นเดมอนจะกลับมามอบตัวด้วยนะคะครับ